ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้วกันครับเนี่ยฮะระวังอันตรายนะ
คือมันเละไปหมดเลยอะค่ะ
นี่คือซื้อยากินเองฮะแล้วดูภาพ คุณลุงคนนี้หน่อยอ้อ
ภาพคุณลุงคนนี้อายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่า

ใครจะเชื่อว่านี่เป็นผลพวงหลังจากที่ไปซื้อยาที่ร้านขายยามากินเอง
คือตอนแรกนึกว่าคุณลุงแกโดนไฟไหม้โดนไฟลวกอะไรหรือเปล่า

ไปหนึ่งชั่วโมงอาการหนักขึ้นทุรนทุรายและสุดท้ายเป็นแผลผู้พองเต็มตัว

เพจเฟซบุ๊กหมอยาแมวดำโพสต์ภาพ
บอกว่าคุณลุงคนนี้นะแผลพลุพองเต็มเนื้อเต็มตัว
เป็นขนาดใหญ่ด้วยแล้วเป็นจ้ำแดงทั่วตัวฮะ
แล้วมันลามไปทั่วเลยรอบดวงตา

จะเห็นนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพบางภาพที่คุณลุงเนี่ย
เขาต้องนอนแล้วมีใบตองรองไว้ปูไว้แบบนี้บนเตียง
ไม่อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวแผลผู้พองกับผ้ามันจะไปเสียดสีกัน

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่เขาปฏิบัติงานอยู่
ตอนนั้นไปฝึกงานเภสัชกรรมที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วคนไข้คนนี้เคยมีประวัติแพ้ยา
และกลับมาแพ้ยาซ้ำจนอาการรุนแรงมาก อื
คุณลุงเนี่ยนะฮะก่อนหน้าที่เขาจะมีอาการหนักแบบนี้
คุณลุงเจ็บคอครับไปซื้อยาที่ร้านขายยา
แต่คนที่มาขายยาไม่ใช่เพศรัชกร
ไม่ใช่หมอยาครับไม่ได้ถามไม่ได้ซักประวัติเลยไม่ได้ถามด้วยว่าคุณลุงแพ้ยาไหม
อาการอะไรยังไงบ้าง ลุงมาซื้อก็จ่ายยาไปแล้วก็เก็บเงินครับ
หลังจากนั้นไม่นานนักคุณลุงมีอาการหนักทุรนทุรายและ

ผิวหนังพองเป็นตุ่มน้ำหลุดลอกง่าย

แล้วก็มีไข้ด้วยอ่อนเพลียปวดหัวเมื่อยฮะ
เยื่อบุต่างๆอักเสบทั้งหมด
อาการที่คุณผู้ชมได้เห็นก่อนหน้านี้เนี่ย
จริงแล้วถึงมือหมอเนี่ยถามว่ามีโอกาสรอดไหม
มีโอกาสรอดนะครับเกือบเกือบ

แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงตายสูงประมาณสัก สิบสอง

ก็ภาวนาว่าขอให้คุณลุงอยู่ในฝั่งสีเขียว
ตามหน้าจอครับคือฝั่งที่มีโอกาสรอด

คุณลุงเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นเลยฮะ

คนที่เอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยครับ

เล่าให้ฟังว่าเคสนี้เกิดขึ้นสองปีก่อน
ตอนนั้นเป็นเพศรัชกรประจำการในโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดแห่งหนึ่ง

คุณลุงที่มีอาการแผลผู้พองเนี่ยนะฮะ

ผิวหนังผู้พองลอกไปทั่วทั้งตัวครับ

มันไม่สามารถจะบังคับกลไกร่างกายได้เลยครับ

เป็นที่มาเหมือนอาการเจ็บคอทั่วไปพูดง่าย

กินไปได้หนึ่งเม็ดผ่านไปหนึ่งชั่วโมง

โรงพยาบาลในท้องถิ่นต้องส่งตัวครับ

ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือและมีความพร้อม

เป็นที่มาของภาพที่คุณผู้ชมเห็น

พาร่างคุณลุงมาไว้บนใบตอง
แล้วก็พาร่างไปที่โรงพยาบาล

แล้วสุดท้ายคุณลุงตายนะครับ

คนที่ขายยาร้านนั้น

คุณแม่เพศรัชกรเป็นคนจ่ายยาให้

ไม่ได้มีความรู้เรื่องหยูกยาอะไรเลยครับ

แต่ข้างนอกที่เราเห็นเป็นสิ่งที่เราเห็น

แต่ข้างในมันพองแล้วมันบวมไปหมด

มันเหมือนกับ หม้อต้มที่ร้อน

คนไข้คนไข้แย่ลงเยอะมาก
เพราะว่ามันเป็นปฏิญาการแพ้ซ้ำ
จากการได้รับยาที่คนไข้เคยแพ้อยู่แล้ว

แพ้ยาซ้ำซ้อนนะฮะ แพ้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วพอได้รับยาตัวที่แพ้เข้ามา ค่ะ
กระตุ้นทำให้ยิ่งแพ้หนักขึ้นอีกเหมือนเอาอวัยวะภายในไปจุ่มในหม้อต้มน้ำเดือดร้อน

คนแบบถูกน้ำร้อนลวกถูกไฟลวกแบบนี้นะคะ

ข้อมูลจากสภาเพศรัชกรรมครับ ยี่สิบห้า มิถุนายน

ประกาศชัดเจนให้ร้านขายยาทุกร้าน
ต้องมีเพศรัชกรประจำร้าน

ฝ่าฝืนหากร้านไหนไม่มี

และอาจนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาต
ประกอบวิชาชีพเพศรัชกรด้วยนะครับ

ซื้อกินเองก็ได้แบบนี้ค่ะ